ส่วนเรื่องของน้ำอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นภัยขึ้นมา
ก็คือ ลูกเรือประมงค่ะ
ที่ไปเกิดเหตุการณ์เรือล่มจากการถูกคลื่นซัด
แล้วก็ลอยคออยู่กลางทะเลอ่าวไทยแบบนี้ค่ะ

ตอนที่ทางกองทัพเรือภาคที่สอง

ออกไปช่วยชีวิตของลูกเรือประมงเหล่านี้นะคะ
เนี่ยค่ะเรือล่มลอยคออยู่กลางทะเลคุณผู้ชม

แล้วมันกลางคืนคุณนัทพงศ์
เนี่ยค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้รับแจ้ง
บอกเรือประมงชื่อว่าพอธีรวุฒินาวีสอง

อันนี้ที่เขาได้รับแจ้งมา
ลูกเรือประมงเนี่ยเจ็ดคนสวมเสื้อชูชีพลอยคอ
ขอความช่วยเหลือกลางทะเลแบบนี้ค่ะ
ตอนที่เขาไปถึงเนี่ยไม่เจอแล้วนะคะ
เรือประมงลำนั้นคือคาดว่า
คลื่นคงจะซัดน้ำเข้าแล้วก็จมไปแล้ว
แต่ลูกเรือเนี่ยเขาสวมชูชีพลอยคอรออยู่แบบนี้ค่ะ
ก็เลยช่วยลูกเรือทั้งเจ็ดคนขึ้นมานะคะ
เป็นคนไทยสามคนเป็นลูกเรือชาวพม่าสี่คน
ทั้งหมดมีสติดีค่ะไม่มีอาการบาดเจ็บใด
ช่วยได้ทันนะคะนี่โอ้โห
ก็ต้องตรวจตามระบบเลยนะคะ
แล้วพบว่าลูกเรือหนึ่งคนมีผลเป็นบวกด้วย อุ้ย
อีกหกคนเป็นลบนะคะก็ต้องแยกตัวนะคะ

แล้วถึงจะนำกลับเข้าฝั่งเดี๋ยวนี้คือ
ถ้าเกิดเหตุร้ายอะไรคนไปช่วยเองก็ต้องตรวจก่อน
ต้องตรวจก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ
โรงพยาบาลเกาะสมุยก็รับตัวลูกเรือทั้งเจ็ดคน
ไปรักษาและกักตัวนะคะกำลังพลเก้านาย
ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือก็แยกกักตัว
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกลางทะเลอ่าวไทยค่ะ